ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะหน้าปากซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบสอง
หน้าปากซอยเขาจะมีสาราริมทาง
ให้บรรดาผู้โดยสารรอโบกรถเมย์
แต่มันเกิดเหตุการณ์รถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ขับมานะหลังจากนั้นค่ะไม่ทันระวัง
เฉียวชนกับเสาของสาราริมทางเนี่ย

ทับผู้โดยสารเป็นผู้ชายนะคะคุณตา
อายุเจ็ดสิบปีบาดเจ็บเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุค่ะปากซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบสองนะคะ

เมื่อตำรวจสนบุรณะและกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ก็ไปพบสาราประจำทางพังถล่มลงมาแบบนี้เลยค่ะ

แล้วคานของหลังคามันไปทับร่างของผู้โดยสารเป็นคุณตาค่ะ

คุณตาชื่อว่าคุณสุเมษลักษณะสิริ
บาดแผลก็คือที่บริเวณศีรษะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้ให้การช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและส่งโรงพยาบาลต่อไป

ก็คือเป็นรถประจำทางปรับอากาศสายหนึ่งสี่

จอดแน่นิ่งอยู่แบบนี้เลยค่ะ
คนขับนางสาวพรปรียาสารแห้งอายุสี่สิบแปดปี

ขับรถส่งผู้โดยสารตามปกติ

ระหว่างที่กำลังจะขับออกจากป้าย
มุมซ้ายของรถมันไปชนกับมุมหลังคา
ทำให้หลังคามันซุดมันเอียงก่อน

ถล่มลงมาทับผู้โดยสารบาดเจ็บ

สาลาเนี่ยมันไม่ได้เล็กเนอะ

เป็นจังหวะที่แดดมันส่องลงมาเข้าตาพอดี
และกะระยะเทียบท่าไม่ถูก

มันไปเกี่ยวเอากับหลังคาน่ะ

ค่ะ นี่ผู้โดยสารก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะออก

ปุ๊บแค่นั้นแหละ ร่วงเลย ร่วงเลย มันเกิดอุบัติเหตุยังไงคือ หน้า
ยื่นมาเยอะนะ รถเนี่ย อ่า ชนเหลี่ยมด้านบน
เพราะว่ามันเราแดดมันส่องตา
ก็เลยมองไม่เห็น กะระยะไม่
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ